เอามาเป็นเรื่องเตือนภัยให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
คือเราชอบย้ำอยู่เสมอว่าเด็กเล็กเนี่ยอย่าพยายามคลาดสายตา
อันนี้อาจจะไม่ได้เกิดกับเด็กที่เล็กมากแต่ไม่ว่าเด็กจะออกไปไหน
ถ้าปล่อยให้เขาไปซื้อของข้างนอกตามลำพัง คุณคนไม่ดีมันมีอยู่ในสังคม เกือบทุกที่ ครับ ค่ะ
น้องคนนี้ขี่สกูตเตอร์จะไปซื้อของให้ยายแล้วปรากฏว่าไปเจอคนขับรถมาบีบแตรเรียก
บีดอะมาเลยลงมาแล้ว จับน้องลงจากรถไอ้สกูตเตอร์ที่น้องขี่มา ค่ะ อ้อ
เอามานั่งตักแล้วลวนลาม เป็นเด็กผู้ชายด้วยนะคะ

ทำอะไรอะครับ น้อง

มันมาจากกล้องของพี่พลเมืองดีที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
รอบนี้เอาจริงเป็นรอบที่สองที่เขาผ่านมาแล้วนะ

ทำไมมีเด็กมานั่งอยู่บนตักของผู้ชายคนนั้น
พอเขาจังหวะผ่านไปแล้วคุณรู้ไหมว่า

มันเป็นสัญลักษณ์มือที่เขาชอบแชร์กัน

คุณผู้ชมดูน้องเขามือแห่งนี้
แล้วเขาก็ส่งสัญญาณอยู่ ใน TikTok จะเห็นชัดเจน ใช่
ใช่ มันเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือแบบสากล
นี่นี่นี่นี่ เฮ้ยอย่างเงี้ยคือเอานิ้วโป้งเข้ามาแล้วพับสี่นิ้วลงถูกไหม
แล้วก็แบร์ออกเป็นลักษณะขอความช่วยเหลือว่าเขาตกอยู่ในอันตราย ใช่
ปรากฏพี่พลเมืองดีค่ะกลับมาแล้วมาถามเลยไง
น้อง พี่ทำอะไรอะน้องไปเร็ว น้องเลยลุกไง โอ้โห นี่ไง
หลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมน้องถึงไปยอมนั่ง
ทำไมน้องไม่ลุกตั้งแต่แรกผมเชื่อว่าน้องเขากลัว
ทีนี้เนี่ยพอพลเมืองดีคนนี้เขาเอาคลิปนี้ตอนที่ไปช่วยเหลือน้อง
แบบนี้เขาบอกว่าน้องขี่สกูตเตอร์ออกจากบ้านจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
และผู้ชายคนก่อเหตุขี่รถตามแล้วบีบแตรบอกให้น้องหยุด
เหมือนดึงตัวน้องลงจากไอ้สกูตเตอร์แล้วน้องคงกลัวเอาน้องไปนั่งตัก
ลงมืออนาจารย์ลวนลามน้องแล้วล้วงอวัยวะเพศน้อง
พลเมืองดีขี่รถผ่านไปอย่างที่บอกเขาเห็นค่ะว่าน้องส่งสัญญาณช่วยเหลือก็เลยช่วยน้องออกมาได้
โอ้หลายคนแน่นอนว่าเข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณพี่พลเมืองดี

คนก็พยายามที่จะไปย้อนกลับดูย้อนกลับดูตัวตัวพี่คนนั้นเขาก็ไปตอบว่าใช่

โอ้โหเนี่ยคุณมันเป็นไหวพลิบของเด็กจริง

แล้วล่าสุดตอนนี้เห็นบอกว่าญาติเนี่ยพาน้องไปแจ้งความแล้วนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าหลายคนขอบคุณพี่คนนี้จริงเพราะถ้าไม่ได้พี่เขา
แล้วการสังเกตของเขาเนี่ย
คงจะเป็นฝันร้ายของน้องไปตลอดชีวิต

อันนี้ก็ถือว่าโซเชียลใช้ในทางที่ดีมันก็มีประโยชน์แบบนี้นะคุณผู้ชมนะ